คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย

เกิดขึ้นสักประมาณตีสามกว่านะฮะที่จังหวัดเพชรชบุรี
เพราะว่ารถทัวร์เสียหลักตกข้างทาง
และทำให้มีคนเจ็บจำนวนมากเป็นสิบรายเลยนะฮะ

และนี่ช่วยกันดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขึ้นมา
นะครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามสี่สิบนาที
ตรงถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ
เขตอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
รถทัวร์ของบริษัทมณฑนาทิพย์ทัวร์แอนด์ทราเวลจำกัดนะครับ
มีผู้โดยสารซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างสรรเพชร
และเจ้าหน้าที่พยาบาลหลายจากหลายหน่วยงานนะฮะเร่งรีบ

มีความคืบหน้านะครับผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะฮะไปตามเหตุนี้นะครับ

มีผู้โดยสารชาวต่างชาติหลายสัญชาติ
เป็นผู้ใหญ่จำนวน สิบเก้า คน เป็นเด็ก หนึ่ง คนนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้รวมถึง สิบเอ็ด ราย
แล้วก็กู้ชีพนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัฐ
จำนวนเก้ารายโรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีจำนวนสองรายนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเหตุตรงนี้ครับ
ว่าคนขับจะเปลี่ยนมือขับนะคุณนะ
จากคนขับมือหนึ่งเป็นมือสองแบบไม่จอดรถ

เออนะฮะคือเรื่องนี้นะครับ
จากการสอบสวนนายอำพลสุขปานกลางคนขับนะฮะ

พอมาถึงที่เกิดเหตุกำลังจะลุกจากที่นั่งคนขับ
เพื่อจะเปลี่ยนมือให้นายพิชิตคนขับสำรอง
เป็นผู้ขับขี่ต่อโดยที่ไม่ได้จอดรถ

คุณผู้ชมแม้จะขับช้านะ
เขาบอกขับช้านะตอนเปลี่ยนมือแต่ทำไมไม่จอด
คุณแล้วจังหวะที่แบบกำลังลุก
ใครจะเหยียบเบรกใครจะเหยียบคันเร่งอะไรยังไงตอนนั้นน่ะ
นั่นสิครับทำให้ตอนนั้นเสียหลักฮะ
รถเสียหลักตกข้างทางแล้วก็เฉียวชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง

แล้วก็มีคนที่เป็นผู้โดยสารเป็นสิบนะฮะได้รับบาดเจ็บนะครับ
รถถลายไปชนกับต่อหม้อเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่
ถึงได้หยุดตรงนี้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บหลายคน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยโอ้โหอันนี้ต้องตรวจสอบกันต่อนะ
เรื่องของการขับรถการเปลี่ยนมือโดยไม่จอด
เอาอีกเหตุหนึ่งก็เป็นเหตุใหญ่เหมือนกัน

เพราะว่ารถบัตรรับส่งพนักงานเบรกแตกฮะ
พุ่งชนรถหลายคันบริเวณทางลงด่วนแจ้งวัฒนะครับ
ที่เกิดเหตุพบรถบัตรรับส่งพนักงาน
รถเก๋งรถตู้รถแท็กซี่เสียหายทั้งหมดหกคันนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสี่ราย
เป็นหญิงสามรายเป็นชายหนึ่งราย
ส่วนใหญ่บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นแผลฟกช้ำตามร่างกายนะครับ
แต่ว่ามีหนึ่งรายมีอาการหายใจไม่ออก
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้คนขับรถบัตรรับส่งพนักงาน
รับบอกว่ารับพนักงานมาจากย่านปฐุมธานี
ขับขึ้นจากด่วนบางภูนเพื่อมาลงทางด่วนแจ้งวัฒนะ
ขณะที่ขับลงทางด่วนนะคุณนะ
ปรากฏว่าเหยียบเบรกแล้วนะ

ด วืด ฮะ เออ
เบรกมันไม่ทำงานฮะคุมรถไม่อยู่ครับ
รถพุ่งลงมาจากทางด่วนอย่างแรง
ทำให้รถที่จอดรอสัญญาณไฟเนี่ย
ถูกรถบัตรชนเสียหายหลายคันนะครับ
เรื่องต้นตำรวจเร่งรัดจัดการเคลื่อนย้ายรถทั้งหมดออก
เพราะว่าส่งผลกระทบต่อการจราจร

จึงเปิดการจราจรได้ตามปกติฮะ
นี่เป็นเหตุอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน